ปุ่นก็ดูจะมีกระแสที่ดีจริง
เพราะว่าคลิปแต่ละอย่างที่ถูกตัดออกไปในการเล่นฟุตบอลของเขาสองเกมแรก
จังหวะการเล่นดูในเกมเจลีกวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
จังหวะนี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับ

ก็เป็นจังหวะที่ทางชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
จ่ายบอลให้กับทางเคนโทกุระกองหน้าเพื่อร่วมทีม
ก่อนที่ชนะทิพย์นั้นจะถูกเปลี่ยนตัวโดยคลิปนี้นะครับ
เผยแพร่ทางยูทูปของเจลีกชาแนล
มีผู้ชมตลอด สาม วันที่ผ่านมาสูงถึง สามแสนแปดหมื่น
พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง ใช่ เขาบอกว่าแตะหลบดีเงี้ยเหรอฮะ

ผมได้ทำคลิปมาตั้งแต่สมัยทำข่าวใหม่เนี่ย
ทุกวันนี้นะครับ ยังไม่ถึงไม่ถึง สองพัน วิวเลยนะครับ

เอารวมกันทุกทุกคลิปด้วยนะ ใช่
ได้โอกาสที่คุณคุปตนันจะซ้ำคุณเลย
คือเหมือนกับผมแบบล้มไปแล้วแบบผมเดินเตะเสยให้สลบไปเลย

นี้ผมให้คุณวันหนึ่งแล้วกัน อีกหนึ่งเว็บไซต์ ไปดูเจต่อ
มีปัญหาตลอดในการปรับตัวเพราะเวลามันค่อนข้างน้อย
แต่ว่าเจนเรียนรู้ระบบเร็วมาก
ข้อสองคือสไตล์การเล่นนักเตะทีมไทยต้องปรับตัวไม่น้อย
เพราะว่าซัปโปโรเนี่ยทีมนี้เป็นทีมหนีตกชั้น
แฟนจะรู้กันดีดังนั้นจะเล่นเกมรับเป็นหลัก
แต่ว่าตอนเจอยู่กับเมืองทองก็เล่นเกมลุกเป็นหลัก
เขาเป็นทีมชั้นนำของไทยดังนั้นเนี่ยการไปเล่นกับทีมที่เล่นเกมรับ

แต่ว่าเจก็สามารถที่จะครองบอลแล้วก็เอาตัวรอดได้

ข้อสุดท้ายส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตร
ตัวเล็กมากนะครับคือเด็กเนี่ยจะโตทันอยู่แล้ว

เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเร็วสูงและไปกับบอลได้ดี

แล้วก็เจเชื่อมั่นตัวเองอยู่แล้วว่าเขาจะทำได้

ถ้าเพื่อร่วมทีมให้ความมั่นใจอีกนิดนึงนะครับ

แล้วก็มีโอกาสที่จะเล่นกับทีมใหญ่กว่านี้ด้วยครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนกำลังเผชิญกับความกดดันอย่างหนักก็คือ

คือย้ายไปอยู่กับทางเมืองทองแล้วเนี่ย
ฟอร์มอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างเรื่องของการยิงประตูนะครับ
ภาพที่ติดตาก็คือการยิงจุดโทษปิดท้ายจังหวะนี้
ให้กับทีมไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วย

ในที่เดียวกันอยู่ที่ว่าจะออกจากป่านั้นอย่างไร

ธีรสินแดงดาครับก็มาให้กำลังใจกองหน้ารุ่นพี่ในทีมเดียวกัน
บอกว่าเขาก็เคยเจอเรื่องแบบนี้ซึ่งกองหน้าหากยิงประตูไม่ได้ก็จะถูกตั้งคำถามแบบนี้
แต่ไม่อยากให้ปีโป้กดดันตัวเองแล้วก็เชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นความทุ่มเทจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้
แต่ผมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมแล้วกันว่าตำแหน่งของปีโป้เนี่ย
วิธีการเล่นอาจจะไม่ใช่คนที่ต้องมาทำประตูเยอะแยะมากมาย
ผมว่าอาจจะต้องให้ตัวเขาเองเข้าใจในบทบาทนี้
บางทีไปอ่านแล้วเนี่ยจิตใจไม่แข็งแรงพอ
ก็ต้องให้กำลังใจต่อไปผมเชื่อว่ามีแฟนบอลหลายคนก็ให้กำลังใจปีโป้
เรื่องของเรื่องแฟนบอลอาจจะเคยเห็นเขาทำประตูได้แล้วก็คาดหวังในตัวเขา

แต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับมันต้องอยู่ที่จังหวะ
เดี๋ยวฟอร์มมาก็คงจะดีนะครับอายุยังน้อยอยู่แล้วก็แข็งแรงมีความขยันอยู่แล้วครับ
ไปดูอาการของโค้ชสุพลเสนาเพียงกันหน่อยนะครับ
อดีตแบ็คขวาทีมชาติไทยในยุคเดียมทีมรุ่นรุ่นราวคราวเดียวไล่กับพี่ซิโก้
กิติศักดิเสนาเมืองนี่แหละครับเล่นทีมชาติทันกัน
ก็มีอุบัติเหตุนะครับนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนนทเวศกรุงเทพ
หลังจากที่ จอดรถอยู่นะครับแล้วก็มีรถพ่วงไปชนท้าย
ที่จังหวัดพระนครศรียุธยาระหว่างที่เดินทางกลับจากการพาทีมฟุตซอล
นทบุรีไปแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์
เบื้องต้นนะครับอดีตโค้ชของทีมฟุตซอลกรมทางหลวงก็ปลอดภัยแล้ว
ซี่โครงร้าวสองสามซี่แล้วก็กล้ามเนื้อต้นคอฉีก
แล้วก็มีอาการมึนศีรษะแต่ว่าสมองเช็คแล้วไม่ได้มีอาการกระทบกระเทือนนะครับ
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองก็มีการโพสต์ภาพให้กำลังใจด้วยนะครับ ครับ